ข่าวเที่ยงไทยรัฐในช่วงนี้นะคะ ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศ โดยเฉพาะคนกรุงแล้วก็ปริมณฑลเรื่องค่าฝุ่นละอองที่มันเกินมาตรฐานน่ะนะคะ
นอกจากจะรายงานมาแล้วว่าพื้นที่ไหนสภาพอากาศวันนี้มันขมุกขมัวขนาดไหนแล้วเนี่ย
ทีนี้ใครไปเจออยู่ที่ไหนบอกมาหน่อยสิ มันอยู่ตรงไหนจะได้ตามไปซื้อรวมทั้งบอกราคามาด้วยก็ได้
คุณผู้ชมต่างจังหวัดไงเขาจะบอกว่าที่พื้นที่เขายังมีอยู่นะเพราะคนเมืองกรุงต้องการ
เผื่อจะเดินทางไปจะได้ ผมเนี่ยนะยังหาไม่ได้สักอันเลย หายากจริง ๆนะคะส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะคะทีนี้พูดถึง
เรื่องเกี่ยวกับฝุ่นพิษในกรุงเทพมหานครนอกจากจะส่งผลกระทบหลักๆเลยก็คือเราทุกคนเรื่องสุขภาพ
แต่สิ่งที่มันตามมานะคุณก็มันส่งผลกระทบเป็นภาพใหญ่ค่ะก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นเอง
ดังนั้นค่ะเมื่อส่งผลกระทบเรื่องการท่องเที่ยวภาพรวมเศรษฐกิจไทยก็อาจจะได้รับผลกระทบมากกว่า
ล้านบาท ไปดูข้อมูลที่น่าสนใจของทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดหน่อยนะคะ คือระบุเอาไว้
แบบนี้ค่ะว่าเหตุฝุ่นพิษในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจใน
ประเทศแล้วไม่ต่ำกว่า สองพันหกร้อย ล้านบาท แล้วกรอบเวลาที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยนะก็คือไม่เกิน
เดือน นับตั้งแต่ฝุ่นพิษเริ่มเข้ามาในกรุงเทพคุณจำได้ไหมล่ะเป็นข่าวตั้งแต่ช่วงปลายปีที่
แล้ว คือจะนับเวลาห้วงหนึ่งเดือนนี้ค่ะโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็เปิดเผยนะคะว่าความเสียหายเนี่ยใช่ครับ
มันแบ่งออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆนะคุณผู้ชม ส่วนแรกเนี่ยคือเรื่องสุขภาพ ส่วน สอง คือเรื่องการท่องเที่ยว ทีนี้ดูประเด็นสุขภาพก่อนค่ะ สุขภาพมันก็แตกย่อยออกไปค่ะ ก็คือเรื่องของการรักษาสุขภาพ อันนี้เป็นค่าเสียโอกาสจากประเด็นสุขภาพเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ถึง สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการเจ็บป่วย จะต้องไปหามดหาหมอใน
ก็ถือเป็นค่าเสียโอกาสที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าผู้บริโภคอย่างเราเราเนี่ยไม่สามารถเอาเงินตรงนี้ไปใช้จ่ายในส่วนอื่นได้ไงคะอันนี้เป็นส่วนเรื่องสุขภาพแล้วดูประเด็นใหญ่ประเด็นหลักอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ศูนย์วิจัยกษิกรเขามองว่ามันจะกระทบต่อเศรษฐกิจไทยแน่ค่ะก็คือผลกระทบด้านการท่องเที่ยวหลังจากที่สื่อต่างชาติ